ลอตเตอรี่ออกเองหวยออกนั่นเองพูดง่ายเลยละกัน
ถูกต้องวันนี้คือหลายคนโทรมากรี๊ดไลน์มากระหน่ำซ้ำเติม
ฉันหนักมากว่าทำไมไม่พูดเลขที่เขาซื้อ

และเมื่อเช้าคุณเอ๋ยคุณเป็นคนอ่านข่าวนี้เองคุณเห็นไหมคะ
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะให้มาตรงอุ้ยหน่อนะคะ

ไม่อยากจะกดเลขขึ้นมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
นักร้องลูกทุ่งมนต์สิทธิ์คำสร้อยนี่แหละค่ะ

เลขท้ายสองตัวนะคะสองหกจำนวนสามใบแบบฟินๆคุณผู้ชมค่ะ
แหมไม่ต้องพูดเยอะเนอะเจ็บคอโชว์ดูรูปกันดีกว่านะคะ

เดียวกับนักแสดงสาวคนนี้เหมือนกันนะคะ
นานทีแหมใครมันจะถูกทุกวันใช่ไหม
ขอโชว์หน่อยละกันนะคะลงโซเชียลไปเลยนะจ๊ะ

เลขท้ายสองหกนะจำนวนถึงสามสิบสองใบ

อันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ถึงจะไม่เป็นเศรษฐีนะแต่ว่าโอ๊ย
ก็ได้หลายบาทเลยทีเดียวเลยนะคะ
แหมอิจฉาจริงแต่ว่าแบบนี้นะคุณ
บุญใครบุญมันของแบบนี้จะถูกหวยนะ
ต้องทำบุญเยอะด้วยเขาบอกมาแบบนี้
อย่างคุณแก้มบุ๋มเองก็เพิ่งจะมีข่าวว่า

สามสิบสองใบนะคุณผู้ชมนับดูดีหลายตังค์อยู่นะคะ
ตอนนี้โสดสวยและรวยด้วยนะคะ

พอรู้ว่าใบ้หวยแล้วมันแม่นขนาดนี้

ขอแซวหน่อยงวดนี้บ้านพี่นางสิริพรอำไพพงษ์

พี่นางเคยบอกเอาไว้ว่าเว้นต้องเว้นระยะ

ไปก่อนนะคะจริงคือไม่มีเงิน